ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ต้องจับตามองกันเลยนะคะ
สำหรับการตัดสินชี้ชะตาของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
เพราะว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีการอ่านคำตัดสินค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่ด้วย
มีการวางกำลังตำรวจเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย นายได้นะคะ
เนื่องจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้ยื่นคำร้องนะคะ
ให้มีการยุบพักไทยรักษาชาติ
เนื่องใน ข้อหาที่ว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
พรรคไทยรักษาชาติเนี่ยกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
บ่ายวันนี้ค่ะสารรัฐธรรมนูลก็จะนัดอ่านคำวินิจฉัย
ซึ่งหลายคนก็มีความเป็นห่วงเหมือนกันว่าจะมีคนมาชุมนุมกัน
รวมตัวกันให้กำลังใจกันหรือเปล่า
นายนัทธวุฒิสายเกลือประธานคณะทำงานรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
และนายจาตุรนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของไทยรักษาชาติเนี่ย
ต่างออกมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามข่าวสาร
ถ้าไม่อยู่ที่บ้านก็อยู่ที่ศูนย์ประสานงานไม่ต้องมาที่นี่
วันนี้คนที่จะมาเนี่ยก็จะมีร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพัก
มีกรรมการบริหารมีแก่นำพักแล้วก็ทีมกฎหมายพักแค่บางส่วนเท่านั้น
บ่ายโมงตรงก็จะมาเจอกันที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
ส่วนสำนักงานสารรัฐธรรมนูลเองก็มีการเตรียมความพร้อมของสถานที่ค่ะ
งวนสิทธิ์การขอเข้าฟังคำวินิจฉัยในห้องพิจารณา
แต่จะถ่ายทอดสัญญาณจากห้องที่พิจารณาเนี่ยมาจอโทรทัศน์วงจรปิดที่ติดตั้งเอาไว้
บริเวณโถงภายในศูนย์ราชการที่อยู่ด้านนอกสำนักงานสารรัฐธรรมนูญนะคะ
สื่อมวลชนได้ดูแล้วก็ประชาชนที่สนใจด้วย
สำหรับประเด็นเรื่องการรักษาความปลอดภัยค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ดูแลด้านความมั่นคง
ก็ไปตรวจสอบทั้งเรื่องของกล้องวงจรปิดภายในศาลว่าใช้ได้ไหม

ตรวจสอบห้องวอรูมของตำรวจที่ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าชั้นหนึ่งของศาลรัฐธรรมนูญด้วย
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยวางกำลังตำรวจเอาไว้ทั้งในและนอกเครื่องแบบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นาย
ยืนยันว่าณตอนนี้ในทางการข่าวเองไม่มีอะไรที่น่าเป็นกังวลนะคะ
ก็รอติดตามกันละกันติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนี่แหละ
รับรองว่าเดี๋ยวเรามีรายงานมาตลอดแน่นอน
ถูกต้องในช่วงบ่ายก็จะมีการเตรียมเรื่องของบริการพิเศษ
ถ้าทันทีที่มีผลคำวินิจฉัยของศาลเราจะตัดให้คุณผู้ชมได้
ติดตามกันทันทีว่าวันนี้ศาลท่านจะมีมติให้ยุบพักหรือไม่อย่างไร
แล้วทางออกของสมาชิกพักจะเป็นอย่างไรนะครับ